คุณผู้ชมคะวันนี้มีเปิดแฟมคดีดังนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำคดีนี้ได้แน่นอน
ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองค่ะ

สะเทือนขวัญแล้วก็ช็อกวงการบันเทิง
เพราะคนก่อเหตุคือนักแสดงหนุ่มที่เป็นที่รู้จักนะคะ
แทงแฟนสาวกว่า ยี่สิบ แผลจนเสียชีวิตคาบ้านพักย่านคลองสามวา

เราไปย้อนดูในเปิดแฟ้มคดีดังกันนะคะ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดเหตุฆาตกรรมช็อกวงการบันเทิง เมื่อทอยๆหรือนายธนพัฒน์ชนะกุลพิสาร อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

วายกระหน่ำแทงแฟนสาวเสียชีวิตในห้องนอนบนชั้นสองของทาวน์โฮมย่านเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ที่เกิดเหตุพบ
หลักฐานมีดปอกผลไม้ยาวประมาณห้านิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่ ผู้เสียชีวิตคือนางสาวชัสรันสุวรรณกิจหรือพิมพ์
อายุ ยี่สิบห้า ปี แฟนสาวของทอยทอยนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนพื้นห้องข้างเตียงสวมชุดเดรสสีดำลายดอกไม้สภาพศพถูกแทงที่หน้าอกพรุนกว่า ยี่สิบ แผล ทอยทอยยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าแฟนสาวจริง
โดยก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเบียร์กับผู้ตายอยู่ที่ชั้นล่างจนถึงสี่ทุ่ม พอขึ้นห้องนอนทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันเรื่องการเซ็นสัญญาครั้งใหม่เพราะทอยๆไม่ได้บอกกับแฟนสาวให้รับทราบ
ประกอบกับปัญหาส่วนตัวที่สะสมมาก่อนหน้านี้จนทำให้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงฝ่ายหญิงสั่งให้เก็บของออกจากบ้าน แต่ระหว่างที่ทอยๆกำลังเก็บข้าวของอยู่นั้น
แฟนสาวเดินลงไปหยิบมีดที่ห้องครัวแล้วเดินกลับมามีเรื่องทะเลาะวิวาทกันอีกครั้งจนเกิดการยื้อแย่งมีดกันทำให้แฟนสาวถูกแทงที่หน้าอกหลายครั้งจนเสียชีวิต
เอมี่แม็กซิมเจ้าของบริษัทที่มือมีดเพิ่งเซ็นสัญญาไปเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุดเยี่ยมถึงโรงพักในฐานะพี่สาวและเจ้าของค่าย
พร้อมเปิดเผยเรื่องการเซ็นสัญญาครั้งใหม่กับนักแสดงหนุ่มที่เกิดขึ้นก่อนเกิดเหตุสลดเพียงวันเดียวว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังร่าเริงสดใส
และไม่เคยพูดถึงปัญหาเรื่องแฟนสาวให้ฟัง เหตุที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะนางทอฝันเอี่ยมตระบุตร
ผู้ชักชวนถอยเข้าสู่วงการเปิดใจว่า
มีคนแนะนำให้รู้จักกับทอยทอย

เพราะมีความเหมาะสมกับบทพระเอก
และกำลังปลุกปั้นให้มีชื่อเสียงลดแล่นในวงการ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้
คือเป็นเด็กพลอยเป็นเด็กที่แบบพอฝันแบบ อยากให้

ให้กับถ้าเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไงก็ดังแน่นอนนะคะ

คือหาคนมาแทนได้ยากจริง
ทอฝันในฐานะเป็นหนึ่งในคณะผู้จัดด้วย

ขนาดเสนอเด็กแคตติ้งคนอื่นทอฝันไม่เอาเลย
ต่อมาตำรวจคุมตัวทอยๆนักแสดงซีรีส์วาย
ไปขออำนาจศาลมีนบุรีฝากขัง
ระหว่างการคุมตัวถอยๆเอ่ยปากเพียงสั้นๆว่า
อยากขอโทษครอบครัวของแฟนสาว
อยากไปขอขมาศพด้วยตัวเอง
การจากไปของพิมอย่างกระทันหัน
โดยเฉพาะเพื่อนสนิทเปิดใจเล่าว่า

แต่ยืนยันไม่เคยมีพฤติกรรมหยิบอาวุธ

และอยากให้พิมได้รับความเป็นธรรม
คิดว่าพิมไม่ได้เป็นเหยื่อคนแรก
ที่เคยถูก คนก่อเหตุคนนี้ทำร้าย
ก็อยากจะฝากถึงทุกคนที่
เคยได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ก่อเหตุ
ให้ออกมาพูดออกมา
บอกข้อเท็จจริงของผู้ชายคนนี้
ว่าเขาจริงแล้วเขาเป็นคนยังไง

ครอบครัวทำพิธีชาปนกิจร่างไร้วิญญาณของพิมอย่างเรียบง่าย
แม้แม่และพี่สาวจะทำได้เพียงเคาะลงศพ

แต่อย่างน้อยมือมีดที่พรากชีวิตของพิม
ก็ถูกดำเนินคดีชดใช้กรรมที่ก่อไว้